ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้มาตรวจสอบนะคะ ตัวเลขคนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาทั้งในประเทศจีนเองและประเทศอื่นๆนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ คือตอนนี้ยอดล่าสุดนะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในประเทศจีนค่ะ ยืนยันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายแล้วนะ เยอะเหมือนกันนะคะ นี่คือตัวเลขโดยรวมยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาทั่วโลกนะคะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยนะคะ จะเห็นตามตารางแบบนี้นะคะ
ฟิลิปปินส์นะคะ ส่วนประเทศอีกหนึ่งประเทศที่ตอนนี้เป็นหนึ่งประเทศในเอเชียน่าจับตามองมากคือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตอนนี้มีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แล้ว ยี่สิบ รายนะคะ ก่อนหน้านี้คือไทยเนี่ยเป็นอันดับสอง แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นแซงไทยขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ ตามมาด้วยประเทศไทยค่ะ สิบเก้า ราย และไทยเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนอยู่นะคะ ตอนนี้ส่วนสิงคโปร์ตามมาที่ สิบแปด รายด้วยกันนะคะ เราก็หวังว่าสถิติเหล่านี้
จะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะเป็นความหวังใจว่าแบบนี้นะคะส่วนผู้ป่วยทั้งหมดค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสาม รายเสียชีวิตแล้วทั้งหมดนะคะสามร้อยหกสิบเอ็ดศพ
จำนวนผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้อย่างที่เราทราบกันค่ะว่าต้นทางหรือว่าศูนย์กลางการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยอู่ฮั่นของประเทศจีน
จีนเขาประกาศเลยหลังจากที่เชื้อเนี่ยแพร่ระบาดบอกว่าภายใน สิบ วัน เขาจะมีการสร้างโรงพยาบาลพิเศษแห่งแรกเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
พูดจริงทำได้จริงค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ราคาคุยนะคะเพราะว่าสิบวันปุ๊บเสร็จปั๊บเลยค่ะ
วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่ทางโรงพยาบาลเปิดรับผู้ป่วยนี่ นี่ เป็นตึกเป็น อาคารอย่างนี้เลยอะ
โรงพยาบาลใหม่ป้ายแดงของจีนนะคะใหม่เอี่ยมเลยค่ะนี่คือโรงพยาบาลฮั่วเฉินซาน
โรงพยาบาลพิเศษขนาด หนึ่งพัน เตียงแห่งแรกที่จีนเริ่มก่อสร้างคือ
มกราคมที่ผ่านมาเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากเมืองหูอู่ฮั่น
โรงพยาบาลนี้ตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบห่างจากเมืองอูฮันไปสักประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร
ตามรายงานข่าวบอกว่าเมื่อคืนนี้อันนี้ภาพตอนก่อสร้างนะ
ตามรายงานข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะวิศวกรได้มีการตรวจสอบทดสอบการเดินระบบไฟฟ้าภายในโรงพยาบาล
และวันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมตามกำหนดการจะเป็นวันแรกที่จะเปิดรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสอู่ฮั่นหรือไวรัสโคโรนานะคะ
ไม่ใช่ราคาคุยนะถ้าเกิดว่าคุณสมรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้โม้นะ
นี่เขาใช้เวลาทำไม่ถึงสิบวันเท่านั้นเองออกมาเป็นโรงพยาบาลไม่ใช่แค่แห่งเดียวสองแห่ง
เขามีความพร้อมนะคะสำหรับการรับมือนะคะ